แล้วเด็กที่ถูกทำร้ายเป็นลูกแท้ของผู้ชายคนนี้
พ่อทำร้ายลูกชายอายุเพียงแค่หนึ่งขวบ
ส่งคลิปตอนทำร้ายลูกไปให้แม่ของเด็กดู

เพื่อเป็นลักษณะการต่อรองให้คืนดีกัน
อยากกูเฮ็ดจังซี่มันบ่หวาน บิวส่งให้มันเบิ่งได้มึงอยากกูเฮ็ดจังซี่เห็นบ่ กูบอกให้มาเอาลูกก็คือบ่มาเอา
คือคุณผู้ชมก็นะเราก็ต้องเบลอไว้หมดอะ

แล้วภาพที่เราฟรีดไว้นะคะคุณผู้ชมให้ดูไม่ได้อะ
ทำอะไรรู้ไหมเหยียบคอลูก

เด็กร้องร้องร้องพอเด็กหยุดไป
ก็เด็กร้องขึ้นมาใหม่ก็ทำต่อค่ะ
กลายเป็นว่าตัวคนเป็นแม่เนี่ยได้รับคลิปนี้จากพ่อแท้ของลูกนะคะ
เลยตัดสินใจค่ะเอาคลิปนี้ไปร้องคุณกันจอมพลัง
ให้เข้าช่วยเหลือลูกชายวัยหนึ่งขวบ
คุณกันจอมพลังค่ะเดินทางมาที่สนหัวหมากติดตามคดีเรื่องนี้
บอกว่านางสาวเจนนามสมมุตินะคะแม่ของเด็กชายวัยหนึ่งขวบ
คือไม่สะดวกที่จะออกมาให้ข่าวให้สัมภาษณ์เก็บตัวในที่ปลอดภัย
ตัวเองก็เลยต้องเป็นตัวแทนค่ะในการเดินทางมาพบกับตำรวจ
แล้วจากข้อมูลเนี่ยของแม่เด็กบอกว่าตัวพ่อเนี่ยชื่อนายวิชิต
แต่จริงแล้วชอบทำร้ายลูกค่ะแล้วส่งคลิปมาให้เธอดูตลอด
บอกว่าขอให้คุณกันช่วยด้วยพาลูกเธอออกมา
กลัวว่าวันหนึ่งลูกจะตายด้วยน้ำมือของพ่อตัวเอง
คุณกันเลยต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กนะคะ

แล้วคือตัวแม่ของเด็กให้ข้อมูลแบบนี้ว่า

มักจะพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ

ที่ไหนครับเขาจะกลับมาคืนดีกับท่าน
ยังไงวันนี้ต้องช่วยเด็กให้ได้

พ่อเนี่ยครับมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคุ้มครองลูกนะ
แต่ถ้าเมื่อวันใดวันหนึ่งท่านเอาลูกมาเป็นเครื่องต่อรอง
เลือกที่จะทำร้ายลูกแบบตามอารมณ์ตัวเอง
วันนั้นในความเป็นพ่อของท่านถือว่าจบลงแล้วนะครับ เนี่ยค่ะ

ทีนี้ตำรวจสนหัวหมากนะคะพร้อมอาวุธครบมือด้วย
คือไปอาวุธครบมือเพราะอย่างที่บอกว่า
แม่ของเด็กให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ตัวพ่อคนนี้เขามีปืนใช่ไหมคะ

รู้ว่าทั้งพ่อและลูกอยู่ในห้องพัก
เคาะเรียกแต่ว่ามันเงียบไม่มีใครตอบรับออกมา
คุณกันเลยพยายามโทรศัพท์ไกล่เกลี่ยอยู่พักหนึ่งนะคะ
แล้วใช้วิธีลักษณะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากเจอแม่ของลูกอะ
เอาน้องออกมาแล้วมานั่งคุยกันเดี๋ยวคุณกันนี่แหละจะเป็นคนกลางให้
พ่อของเด็กยังบอกแบบนี้ด้วยว่าผมเป็นเอฟซีของพี่นะพี่กัน
แล้วสุดท้ายยอมอุ้มลูกออกมาใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย
เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่พมเองตำรวจแยกตัวเด็กออกมา
เพื่อความปลอดภัยก่อนเลยสิ่งแรกแล้วก็พาตัวพ่อของเด็กเนี่ยไปสอบปากคำที่โรงพัก
ตอนนั้นเนี่ยทีมข่าวของเรานะคะก็มีปักหลักอยู่ตรงนั้นด้วย
พยายามเข้าไปถามถามว่าทำไมถึงทำกับลูกแบบนี้ทำไมถึงทำรุนแรงกับลูก
เจ้าตัวตอบแบบนี้คุณผู้ชมบอกไอ้สิ่งที่เห็นในคลิปไม่ได้ทำรุนแรงกับลูก
แต่เป็นการแสดงเพราะอยากประชดอดีตภรรยาแล้วให้กลับมาคุยกันดีค่ะ
เอาแต่ลูกหนี ผมทำอะไรผิดผมถามหน่อย ผมเป็นคนหาเงิน ผมเป็นคนเลี้ยง
ดู ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมให้ทุกอย่างทุกอย่างจริงพี่ผมพูดตรงๆเลยผม
ออกจากใจผมเลย เขาพาลูกหนีไปตลอดผมก็ไปตามกลับมาตลอด
แค่ผมทำไปผมประชด ผมอยากให้เขากลับมาแล้วมานั่งคุยกัน
ทำไมต้องไปเงินทองเอาไป ผมยืนยันผมเอาคอมันยืนยันที่ผมทำไป
แต่ในขณะเดียวกันต่อให้เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ทำรุนแรงกับลูกมันเป็นแค่การแสดง
ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามจี้ไมค์สัมภาษณ์ว่าไอ้ที่พูดว่าเป็นการแสดงมันคือแบบไหนเหรอ

ทีนี้ทางด้านพี่ชายของนายวิชิตคนนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นน้องชายก็ดูรักลูกดีนะ

เพราะว่าอยู่ห้องติดกันกับน้องชายเลย
โอ้โหพอเห็นคลิปยอมรับเหมือนกัน
นี่พี่ชายของนายวิชิตนะบอกว่าตกใจมาก

โอ้สงสารหลานที่ต้องตกเป็นเครื่องมือ

เรื่องปัญหาครอบครัวก็เคยเห็นนะ

เห็นรู้มาว่าตัวเนี่ยทางด้านของภรรยาของนายวิชิตน้องชาย

แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
ทีนี้ในขณะที่ทางด้านแม่ของเด็กนะคะคุณผู้ชมคะนางสาวเจนามสมมุติค่ะ

เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแบบนี้ว่า
ตัวเธอเองเนี่ยคบกับอดีตสามีมาได้สองปีค่ะ
ขอแยกทางกันช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
อดีตสามีไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบ
แล้วชอบส่งคลิปวิดีโอในการทำร้ายลูกมาให้ดูสองรอบแล้ว
แล้วบังคับบอกให้เธอเนี่ยกลับไปอยู่ด้วยแล้วกลับไปเลี้ยงลูก

เพราะเธอให้ข้อมูลว่าฝ่ายชายเนี่ยอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อน
ทีนี้ความคืบหน้าของเด็กหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

แต่ทางด้านของหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพนะคะ

คืออย่างแรกต้องไปประเมินสภาพความพร้อมของแม่เด็กอีกต่างหากเหมือนกัน
ว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะเอาลูกไปดูแล
เบื้องต้นเนี่ยตรวจตามร่างกายเด็กไม่ได้พบบาดแผล

แต่เดี๋ยวจะต้องส่งตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาล
คดีความเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อเด็ก
ฐานทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนข้อหาอื่นตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำค่ะ